ยาบ้าที่จังหวัดกระบี่

เสพยาบ้าเขาบอกว่าน่าจะเสพไป

หลอนนะครับเอามีดฟันหัวลูกเลี้ยงสิบสองขวบคนหนึ่ง
ในต้อยในต้อยคนนั้นน่ะ

นี่เขาอ้างนะอ้างว่าห้าสิบเมตร
ฟันหัวลูกเลี้ยงสิบสองขวบไปคนหนึ่งแล้วนะ
แล้วยังจับลูกหกเดือน

เด็กอยู่ไหนพี่
มันมีได้อีกคนนึงพี่ ไอ้ที่

มันแล่นหนีไปใส่หมู่ครับ โอ้โห
นี่ครับคุณผู้ชมฮะระทึกมาก

เจรจาเกลี้ยกล่อมในสุรชัยรัตนภักดีนะครับ
อายุยี่สิบเก้าปีเสพยาจนหลอน
แล้วอุ้มลูกชายหกเดือนไว้เป็นตัวประกัน
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่ก็ไม่นานนักนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ยอมอุ้มลูกชายนี่ครับ
เอามาส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างปลอดภัยฮะ
โอ้อันนี้โล่งนะครับ

ตำรวจรีบเข้าไปช่วยนะครับควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้
ในร้านก๋วยเตี๋ยวที่อูทองสุพรรณบุรี

ลูกเลี้ยงอายุสิบสองขวบไปฟันหัวด้วย
จากการสอบถามภรรยาของผู้ก่อเหตุเล่า
บอกว่าสามีเสพยาจนหลอนหลอนข้ามวันข้ามคืน

แล้วเมื่อวันอังคารสามีปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคา

ลงมาแล้วมาเจอลูกเลี้ยงเอามีดฟันหัว
ลูกเลี้ยงอายุสิบสองขวบเป็นลูกติดแม่ นะครับ
เลือดอาบลูกเธอวิ่งหนีตายออกจากบ้านครับ

เอาผ้าพันแผลมาพันศีรษะไว้แล้ว

เธอบอกเธอห้ามยังไงสามีก็ไม่ฟัง
ก็เลยรีบขอความช่วยเหลือจากตำรวจ
ตำรวจควบคุมตัวนายสุรชัยได้แล้วใช่ไหม
ก็เอาตัวมาสอบสวนที่โรงพัก
คุณผู้ชมผมอยากจะให้ดูอาการจริงจริง นายสุรศักดิ์ยังคงหลอนยาครับ
ดีดค้าง
เหลือกยิ้ม ยิ้มอยู่เลย
มองหน้าน้ำแข็งด้วย มองนี่มองหน้าน้ำแข็งด้วย
มองคุณผู้ชมทุกคนอะอย่างเงี้ย อะพี่พี่เสพไปกี่เม็ด
ห้าสิบเมตรเขาบอกแบบนั้นจริงไม่จริงไม่รู้แต่เขาบอกเขากินไปห้าสิบเมตร
เสพไปห้าสิบเมตร ปีนหลังคาบ้านจับลูกเป็นตัวประกันเขาทำเองอะ
แล้วทำทำไมมันดีดพี่มันดีดยามันดีด
อยากจะฆ่าคนอยากจะฆ่าทุกคนและอยากจะฆ่าดอมด้วย
ไม่เชื่อลองฟังดูอะ โอ้โห อยากฆ่าคน เต็มกราฟเลยใช่ไหมเนี่ย เต็มเต็มกราฟแล้วยัง ไปร่นเนี่ย ร่นแล้ว
รู้จะทำอะไร ตีเล่น แล้วเมื่อเช้าก็จับลูกเลี้ยง อ่า ฮะ อยากฆ่าคนอืมเออแล้วอยากฆ่าอยากอยากฆ่าใครอะ อยากฆ่าผมนะจริงเหรอ ฮะ เออจับตัวประกันเขา อยากขาคนนั้นเถอะ อยากขาคนนั้นเถอะ เจ้า มาเกินทุ่มนึง มาเกินทุ่มนึงว่ากูถามมึงว่ามึงอยากไปแล้วมึงไป ได้ยินป่ะอยากฆ่าดอมอะอยากฆ่านักข่าวแล้ว อยากไปนรกไหม

ระบุว่าต้องรอให้นายสุรชัยผู้ก่อเหตุหายเมายาซะก่อน
แล้วเดี๋ยวจะสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหากันต่อไปนะครับ